รวมถึงรัฐมนตรีท่านอื่นที่มีอายุเกินหกสิบปีด้วย
เพราะว่าเมื่อวานนี้นะฮะหลังจากที่มีกำหนดช่วงเวลา
ว่าจะมีการฉีดวัคซีนให้กับนายกรัฐมนตรี
แต่ปรากฏว่าต้องมีการเลื่อนออกไปก่อน
ต้องใช้คำนี้คือเลื่อนออกไปก่อน
ชะลอออกไปก่อนยังไม่ได้ยกเลิกการฉีดนะครับ
แต่ต้องรอผลการสอบสวนการฉีดวัคซีนโควิด

เดนมาร์คที่มีผู้เสียชีวิตนะ
จากกรณีการฉีดวัคซีนแล้วเกิดภาวะริ่มเลือดอุดตัน
รวมถึงประเทศต่างด้วยที่เขาเกิดภาวะแบบนี้

ซึ่งคณะแพทย์ของกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็คณะทำงานทางด้านของวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ย
เมื่อวานตั้งโต๊ะแถลงร่วมกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะ

เป็นช่วงเวลาที่มีการนัดหมาย
ให้ท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรีรวม สิบหก ท่าน
ได้มาฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แอสตราเซเนกานะครับ
แต่กลายเป็นเวทีการแถลงแทน

โดยคุณหมอปียสกลนะครับคุณหมอยง
แล้วก็คุณหมออีกหลายท่านผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็ทางคณะกรรมการในการจัดสรรวัคซีนโควิด สิบเก้า.
ก็มีการแถลงข่าวร่วมกันโดยระบุว่าหลังจากที่
มีกรณีของประเทศเดนมาร์คออสเตรียและประเทศในยุโรป
พบผลข้างเคียงจากการที่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และก็ประชาชน
ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของแอสต้าเซเนกา
แล้วเกิดภาวะริ่มเลือดอุดตันนะครับเลือดแข็งตัวในหลอดเลือดดำ
ทีนี้ฮะทำให้คณะกรรมการฉีดวัคซีนของไทยเนี่ย
ก็ต้องเอาสิ่งเหล่านี้มาพิจารณานะคุณนะ

เพื่อความปลอดภัยของประชาชนคนไทยมากที่สุด
ดังนั้นจึงมีมติให้ชะลอการฉีดวัคซีนจากแอสต้าเซเนกา
ให้กับคณะรัฐมนตรีออกไปก่อน
ทีนี้รอผลการสอบสวนสักสองสัปดาห์
แล้วก็ถ้าผลออกมาชัดเจนอย่างไร
ว่าประเทศในแถบยุโรปเขาฉีดวัคซีนไป
แล้วไอ้ที่เป็นภาวะริ่มเลือดอุดตันเกิดจากวัคซีนจริง

แต่ถ้าไม่ได้เกิดจากเรื่องของวัคซีน
บ้านเราก็มีความหวังที่จะฉีดวัคซีนแอสต้าเซเนก้าต่อไป
เพราะว่าเป็นวัคซีนสำหรับผู้สูงอายุนะคุณ
อายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับ
ขณะที่คุณหมอยงผู้วรวรรณนะครับหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าการเกิดภาวะเลือดแข็งตัวในหลอดเลือดดำ
ก็จริงแล้วอาจจะพบได้ในส่วนของกลุ่มชาวแอฟริกัน
อเมริกันแล้วก็ยุโรปมากกว่าคนทวีปเอเชียถึงสามเท่านะครับ
มันจะเกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยทางพันธุกรรมด้วย
และอีกอย่างเรื่องภาวะริ่มเลือดมันเกิดได้กับทุกคน
สมมุติคนขึ้นเครื่องบินเนี่ยมันก็จะเกิดภาวะริ่มเลือดอุดตัน
เขาถึงแนะนำให้ลุกขึ้นเดินบ้างขยับขาขยับแขน
ขณะที่คุณนั่งอยู่บนเครื่องบินนานบ้าง
ดังนั้นต้องตรวจสอบดูก่อนว่ามันเกิดจากเรื่องของ

คือพอหมอยงพูดแบบนี้ฟังดูเหมือนกับจะสบายใจได้เปราะหนึ่งแต่
แต่ก็ต้องรอแบบรอความชัดเจนอีกทีหนึ่งก่อน
ผลการทบทวนอยู่ดีผลการตรวจสอบผลการสอบสวนในฝั่งยุโรปก่อนนะครับ

พบผู้มีอาการไม่พึงประสงค์เขาเรียกแบบนี้
อาการไม่พึงประสงค์ ยี่สิบสอง ราย
ในจำนวนนี้เสียชีวิตหนึ่งรายก็เป็นชาวเดนมาร์คแล้วครับ
ซึ่งทีนี้ก็ต้องสอบสวนว่าเกิดขึ้นในภาวะปกติ
ผมขออธิบายนิดหนึ่งว่า
พอเราพูดบอกว่าเกิดลิ่มเลือดเนี่ยหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าโรคนี้คือ
โรคนี้เนี่ย
เวลาเราขึ้นเครื่องบิน
เราที่เราจะเห็นนะครับมีคำแนะนำเวลาเราขึ้นเครื่องบินเนี่ยนะครับ

นะหรือแม้กระทั่งบางคนบอกว่าแหมอาจจะต้องกินแอสไพรินก่อนไหม

เพราะว่าถ้าเรานั่งนาน
หรือผู้สูงอายุที่ต้องนอนนาน
โอกาสที่เลือดเนี่ยนะครับมันจะแข็งตัวในหลอดเลือดดำ
เมื่อมันแข็งตัวในหลอดเลือดดำแล้วเนี่ยนะครับ

ไปอุดอยู่ในปอด
เพราะว่าเลือดดำเนี่ยมันจะต้องไหลเข้าปอด
ถ้ามันอุดเข้าไปที่ปอด
เลือดก็จะกลับเข้าปอดไม่ได้
โดยเฉพาะถ้าเป็นก้อนใหญ่
ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิต นะครับ
ส่วนนายกรัฐมนตรีคือจริงทราบเรื่องแล้ว

รองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าก็ได้แจ้งทางคนสนิทคนใกล้ชิดของท่านนายก
ตั้งแต่คืนวันพระสบดีที่ สิบเอ็ด มีนาคม แล้ว ใช่
ก่อนจะฉีดเช้าวันศุกร์ ใช่ฮะคือไม่ต้องมาฉีดวันศุกร์ที่ สิบสอง มีนาคมแล้วนะครับ
ซึ่งเมื่อวานี้ทำให้นายกรัฐมนตรีก็เข้าปฏิบัติภารกิจ

โดยบอกกับสื่อมวลชนบอกว่าไม่อยากให้ดราม่ามาก

ก็ต้องฟังจากทีมแพทย์แล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริง
จริงตัวนายกเองก็บอกว่าพร้อมที่จะฉีดอยู่แล้ว
แต่เมื่อเขาให้เลื่อนก็ต้องเลื่อน
มีนะจ๊ะนะจ๋านิดหนึ่งด้วยนะฮะ

ก็หวังให้ทุกคนมีความปลอดภัยใช่ไหม
และคงไม่ใช่นายกรัฐมนตรีที่เป็นคนสำคัญคนเดียว
ทุกคนประชาชนทุกคนมีความสำคัญต่อครอบครัวของเขา
มีความสำคัญเท่าผมเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องปลอดภัยนะจ๊ะ นะจ๊ะนะฮะอันนี้เรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แอสตราเซเนกาแต่กรณีการฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ ใส่ สื่อมวลชนล่ะ นายกรัฐมนตรีนะฮะก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับพูดกับ ค่ะ อันนี้ ต้องฉีด
ผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลบอกว่าก็ขอโทษไปแล้วไงไม่ได้มีเจตนาปกติก็เล่นกับสื่อแบบนี้อยู่แล้วเดี๋ยววันหน้าก็จะไม่ทำอีกนะแล้วก็จะ
รักษากติกาซึ่งกันและกัน แล้วก็ขอโทษกันนะนี่นายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้

แล้วทั่วโลกก็มีการลงข่าวหน้านี้

เพราะว่าครั้งแรกก็ขอโทษไปแล้วไง
ทีนี้โดนถามย้ำอีก นะฮะบอกจะทบทวนพฤติกรรมอีกหรือไม่พลเอกประยุทธ์ย้อนถามนักข่าวด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียวบอกว่า ค่ะ
แล้วใครล่ะเอาไปเผยแพร่ผมก็เล่นกับท่านเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็จะไม่ล้อเล่นกันอีกจบ จบ